คุณผู้ชมคะ สมรภูมิรบที่จังหวัดน่านในปี สองพันห้าร้อยสิบ
สถานการณ์ทางภาคเหนือของไทยทวีความรุนแรง หลังจากที่กลุ่มคอมมิวนิสต์ยุยงและสนับสนุนให้ชาวไทยภูเขาบางเผ่านะคะ
โจมตีตำรวจโจมตีทหารและมีทหารได้รับบาดเจ็บติดอยู่บนยอดเขา
จึงมีพระกระแสรับสั่งให้ส่งเฮลิคอปเตอร์ในขบวนเสด็จขึ้นไปรับทหารเหล่านั้นค่ะ
ติดตามเรื่องราวเหล่านี้นะคะจากรายงานในหลวงในความทรงจำตอนที่ห้าค่ะ
ต้นเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสิบ สถานการณ์ทางภาคเหนือของไทยทวีความรุนแรง
โจมตีที่ตั้งของตำรวจตระเวนชายแดนที่ห้วยก๋วยโกรนอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน
การต่อสู้ในครั้งนั้นทำให้ตำรวจเสียชีวิตสี่นาย
กองทัพภาคที่สามจึงเคลื่อนกำลังเข้าสนับสนุน
แต่สถานการณ์กลับทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น

ชุดปฏิบัติการพิเศษของตำรวจตระเวนชายแดนเขตห้า

เสียชีวิตสามนายที่บ้านปางแก่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน
รุ่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจถูกระดมยิงจากภาคพื้น
ทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บต้องนำเครื่องออกจากพื้นที่ทันที
วันหลังจากตำรวจตระเวนชายแดนทั้งสามนายถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านปางแก่
สมรภูมิย่อยๆในอำเภอทุ่งช้างยังคงประทุอย่างต่อเนื่อง
เสียงปืนดังระงมยิงตอบโต้กัน
ครานนั่นเองพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง
จากพระนครไปถึงกองอำนวยการปราบรามที่ตำบลเชียงกลางอำเภอทุ่งช้าง
เพื่อทรงติดตามสถานการณ์และส่งเยี่ยมตำรวจทหารอย่างใกล้ชิด
เจ้าหน้าที่ได้เข้ากราบบังคมทูลถวายรายงานว่า
มีทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ตกค้างอยู่บนยอดเขาสี่นาย
ยังไม่ได้นำตัวออกมารักษาพยาบาลเพราะขาดยานพาหนะ
พระองค์จึงมีรับสั่งให้ส่งเฮลิคอปเตอร์ในขบวนเสด็จลำหนึ่ง
ขึ้นไปรับทหารที่บาดเจ็บเหล่านั้นทันที
พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อทหารตำรวจและข้าราชการทุกหมู่เหล่า
ที่ปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงชีวิตเพื่อป้องกันประเทศชาติ
ยังคงตราตรึงอยู่ในจิตใจเหล่าทหารนักรบสมรภูมิน่านอย่างไม่มีวันลืม
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินมาที่โรงพยาบาลน่านเพื่อทรงเยี่ยมเยี่ยน
และทรงติดตามอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บทุกคนอย่างใกล้ชิด
โดยแววพระเนธที่ทรงห่วงใยพร้อมมีพระราชปฏิสันธารด้วย
และส่งสักถามถึงผลการรักษาพยาบาลกับแพทย์อย่างละเอียด
ทำให้ทหารตำรวจหลายนายเก็บความตื้นตันใจไว้ไม่ไหวถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา
อีกครั้งหนึ่งก่อนที่พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยี่ยมประชาชนในตำบลปอนอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน
กลุ่มผู้ก่อการร้ายใช้อาวุธปืนครก
ยิงเข้าไปในหน่วยที่ตั้งทหารใกล้พื้นที่
พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไป
แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ไม่ได้ทรงงดพระราชกรณียกิจ
เสด็จพระราชดำเนินไป
ส่งเยี่ยมเจ้าหน้าที่ช่างการทาง
ที่กำลังก่อสร้างทางน่านปอนต่อไป
พอรุ่งเช้าขึ้นมาในวันที่ สิบแปด ธันวาคม
เฮลิคอปเตอร์ก็เก้าโมงเช้าได้ถึงโรงเรียนบริเวณบ้านปอน ครับ
แล้วก็แม่ทัพกับอธิบดีเฉลียววัชรพุกได้เข้าไป

แล้วพระองค์จะเสด็จมาที่หน่วยของก่อสร้างทาง
อธิบดีให้กระผมได้เข้ากราบบังคมทูลถวายรายงาน
ถึงหน่วยก่อสร้างทางและสถานการณ์
และพระองค์ได้เสด็จไปทอดพระเนตรแผนที่
แผนที่เส้นทางสาย บ้านปอนกิ่วจานห้วยโขนเส้นเก่า
แล้วพระองค์ก็ได้ที่ผมได้ยินได้ปรารภกับอธิบดีเฉลียวว่า
อธิบดีเราควรเปลี่ยนเส้นทางไหม

ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อทหารตำรวจ
และข้าราชการพลเรือนย่อมเป็นที่ประจักษ์ว่า
จอมทัพไทยพระองค์นี้มีพระราชปนิษฐานอันเด็ดเดี่ยว
ที่จะประทับอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเขาเหล่านั้น
ไม่ว่าสถานการณ์จะร้ายแรงสักเพียงใด